เอาละครับก็บันเทิงของ

ถือว่าค่ะก็จึงเรียนมาทำอะไรที่นี่
ก็ตามหน้าที่เลยมาเป็นบอกกค่ะ

แต่ว่าก็ยัง ทีวีใช่ไหม

เกือบ ยี่สิบ ปีนานมากค่ะ

ตอนนี้ไม่แหละค่ะแต่ว่าหลังจากนั้นก็มีนิดหน่อย

ก็ยี่สิบปีทุกคนก็อยู่กับนางมาตลอด

แล้วมาอยู่ที่นี่ออกออกข้าง

เหมือนเดิมค่ะก็เป็นบกมิติใหม่นะคะ
คือเราก็ตะลุยภาคสนามด้วยในบางเคสที่มันน่าสนใจ

ข่าวน่าเชื่อถือไปจริง
อย่างตอนที่ผมเป็นข่าวคุณก็ไปเหมือนกันนี่

ตอนแรกมีคนตั้งหลายคนติดต่อให้คุณไปอยู่ที่นู่นที่นี่

เงินเดือนตามระบบนะคะ ไม่ได้แบบว่าซื้อตัวเหมือนแบบนักบอลซื้อให้รถให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าแหมพี่หนุ่ม
อันนี้คือทดสอบชาวเลยใช่ไหม

กลับบ้านมาไม่เหนื่อยแล้วนางว่า

เรื่องเหมือนแบบหนุ่มคนใหม่ขวัญตั้งนานแล้วนะ

ยากเยอะด้วยแต่เขาก็นะเขาดูดีอยู่

เป็นผู้ดีอังกฤษอะค่ะมันก็ดูแบบภูมิฐาน
รวยมากเป็นหมื่นล้าน หมื่นหนึ่งมีเงิน

ต้นตระกูลก็ดีนะมาจากอังกฤษนะต้นตระกูล

สรุปดอกไม้อันนี้ที่ขวัญอุสามณีโพสต์

ใช่ หลอดเจมส์นี่แหละค่ะ น่าจะใช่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

ฝากฝากคุณ ฝาก คุณมาก ค่ะ